คือเรื่องพลุเรื่องประทัดเนี่ยนะฮะถ้าจุดกันแบบถูกต้องตามการจัดงานเนี่ยมันก็มันก็โอเค
ก็สวยงาม ก็สวยดีนะครับแต่บางคนมีความเชื่อ
และยังเชื่อแบบเก่าอยู่ นับถอยหลังไงห้า สี่สามสองปั้งปั้งปั้ง ยิง ปืนขึ้นฟ้าเขาห้ามกันจะ ตายเขาเตือนกันจะแย่นะฮะ นั่นคือ อา ยิงปืนขึ้น ฟ้า อืม
แต่ว่าเจ๊ปลาสำเพ็งหัดใหญ่เนี่ยใช้ปืนลูกซอง
ยิงขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่เป็นสิบนัดนะครับ

โอ้โห รัวมาเลยรัวซะนี่ครับเป็นคลิปเหตุการณ์นะครับที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ครับ
เป็นคลิปที่เจ๊ปลาสำเพ็งหัดใหญ่ครับกับสามีกับครอบครัว
เอาปืนลูกซองครับแล้วก็ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
รัวยิงขึ้นฟ้าหลายนัดเลยที่หน้าร้านสำเพ็งหัดใหญ่
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในช่วงเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละนะฮะ
หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปครับเกิดกระแสวิจารณ์อย่างหนักเลย
จากตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็มาประชาสัมพันธ์แล้วนะ
ขอความร่วมมือประชาชนนะครับ
อย่ายิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงส่งท้ายปีนะเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายแก่คนอื่นถึงชีวิตได้
หากกระสุนปืนมาไปตกใส่บ้านเรือหรือไปโดนชาวบ้านนี่เขามาเตือนแบบนี้
แต่ครอบครัวนี้ครับไม่สนฮะยิงปืนขึ้นฟ้าจนชาวเน็ตตั้งคำถามว่า
นี่เย้ยกฎหมายเปล่าเนี่ย เย้ยกฎหมายเปล่าถามจริง
เพราะการใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าในที่สาธารณะมีความผิดตามกฎหมายครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่าบุคคลที่อยู่ในคลิปคือนางสาวจิราพรคุณนามหรือว่าเจ๊ปลาอายุสี่สิบปี
แล้วก็นายวิชิตชุนหะสุนทรอายุสี่สิบเจ็ดปีหรือเฮียเอนะฮะ
เจ้าของร้านนี้นี่เจ้าของร้านสำเพ็งหาดใหญ่ที่เคยตกเป็นข่าวว่าถูกกลุ่มคนร้ายเนี่ย
งัดร้านจำได้ไหมครับแล้วก็เจาะตู้เซฟขโมยเงินสดเอาทรัพย์สินไปกว่าห้าล้านบาทเนี่ย
เมื่อสิบสองธันวาคมที่ผ่านมานี้เองแล้วตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
ในคลิปนะฮะเกิดขึ้นที่หน้าร้านสำเพ็งหัดใหญ่ตั้งอยู่เลขที่สี่ห้าสองหมู่หนึ่ง
ถนนสายเอเชียตะบนควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็มีการจัดงานฉลองปีใหม่กันแล้วครับทั้งเจ๊ปลากับสามีนะฮะ
ใส่เสื้อลายเสือเลยนะแม่เป็นการเปิดศักราชใหม่ของปีขาน
ในภาพเราจะเห็นเจ๊ปลาเนี่ยใช้ปืนลูกซองยาวยิงขึ้นฟ้าสี่นัด
ตามด้วยสามีใช้ปืนลูกซองยาวยิงอีกสี่นัด
ต่อด้วยชายสูงอายุอีกคนนึงยิงอีกนัดหนึ่งเป็นการส่งท้าย
สามีของเจ๊ปลาเนี่ยใช้ปืนพกสั้นนะรัวยิงขึ้นฟ้าอีกหกนัด
นี่แหละฮะที่ว่าส่งท้ายนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับพันธบทเอกอัครวุฒิธานีรัฐ
ท่านผู้กำกับการสภ.หัดใหญ่เปิดเผยบอกว่า
ประสานให้พนักงานสอบสวนเรียกตัวทั้งเจ๊ปาสามี
แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยที่ยิงปืนขึ้นฟ้ากันมาสอบสวนแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะต้องตรวจสอบว่านะฮะ
ปืนเนี่ยมันมีใบอนุญาตหรือเปล่าจากนั้นนะครับก็จะดำเนินคดี
โดยไม่มีเหตุอันควรและหากมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากปืน
ก็จะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมและขณะนี้นะยังไม่ได้รับ
แจ้งว่ามีใครได้รับความเดือดร้อนหรือเปล่า
ส่วนบรรยากาศนะครับที่หน้าร้านสำเพ็งหาดใหญ่ในวันนี้นะครับ
ยังคงปิดทำการในช่วงเทศกาลปีใหม่
ตั้งแต่บริเวณหน้าร้านนะครับซึ่งมีการเลี้ยงฉลองกัน

มีร่องรอยของการเลี้ยงฉลองของเมื่อคืนนี้ด้วย
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับทั้งเจ๊ปลาแล้วก็เสียเอ
สามีภรรยากับผู้ชายสูงอายุคนนั้นเนี่ย

ไปพบพนักงานสอบสวนสภหัดใหญ่แล้วนะครับ
พร้อมกับปืนลูกซองยาวห้านัด
แล้วก็ปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาดจุดสี่ห้า
ที่ใช้ยิงเนี่ยเอามามอบให้ตำรวจด้วย
เพื่อตรวจสอบนะครับว่ามีทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า
ท่านผู้กำกับการสภ.หัดใหญ่ในร่วมสอบปากคำทั้งสองคนนะครับ
ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
แล้วขอโทษกับสังคมกับที่ทำลงไปแบบนั้น
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเฮียเอสามีสองข้อหา
พกปืนติดตัวไปในเมืองทางสาธารณะหมู่บ้าน
โดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหายิงปืนในเมืองหรือชุมชน
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วเดี๋ยวจะส่งฟ้องศาลต่อไป
แล้วเจ๊ปลาล่ะเจ๊ปลาภรรยากับชายผู้สูงอายุอีกหนึ่งคนอืม
ถูกแจ้งหนึ่งข้อหายิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
และเสียค่าปรับในชั้นพนักงานสอบสวนคนละ สองพันห้าร้อย บาท

อาจจะมีปืนบางกระบอกที่ เป็นของ
ผู้อื่น ซึ่งผู้อื่นในที่นี้ก็คือของคุณพ่อของผู้ก่อเหตุ ในทางกฎหมายก็ถือว่าเป็นการครอบครองอาวุธปืนของผู้อื่น ซึ่งมี ใบอนุญาต
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้ครอบครองทะเบียนปืนอันนี้นะครับ ก็ภาษาชาวบ้านเรียกว่าอาวุธปืนติดมือ ก็เป็นความผิดเฉพาะตัวไป ส่วนผู้ที่ยิงปืนก็
เจ้าหน้าที่จะส่งปืนทั้งสองกระบอก

ตรวจสอบอีกครั้งว่าเคยใช้ก่อเหตุในคดีไหนหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้นะครับถ้ามีชาวบ้านรับความเดือดร้อนนะ
หรือว่าบ้านเรือนหรือว่ามีทรัพย์สินอะไร
เสียหายจากกระสุนที่ไปตกใส่ก็มาแจ้งความได้นะ
เดี๋ยวเขาจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมให้นะครับ